เบรกนี้ค่ะมาที่นางเอกหน้าใหม่สายกิ๊งนะคะอย่างเฟิร์นนบจิราค่ะ
คนนี้นะก็ได้มาเล่นประกบละครคู่กับคุณต่อธนภพนะคะ
แหมประกบกันครั้งแรกก็โดนเลย

คือเขาไปคอมเมนต์แบบแรงนะว่าหน้าตาไม่ได้สวยใสราศีก็ไม่มี
จับมาเล่นคู่ต่อธนภพทำไมอย่างเงี้ยเออนะ
เจอแบบนี้ค่ะน้องเฟิร์นถึงกับอ่านคอมเมนต์ไป

แต่ก็ยังขอแต่ยังขอโอกาสนะคะให้เธอได้สู้ต่อ

สวยคุณเขามีตำนงตำแหน่งประกงประกวดอะไรมาด้วยนะ
แฟนคลับพี่ต่อคือในคนนี้เขาเป็นแฟนคลับพี่ต่อนะ
แล้วก็อยากขอโอกาสพิสูจน์ฝีมือการแสดงด้วยค่ะ

แค่รู้สึกเหมือนแบบว่าเขายังไม่เห็นผลงานเลยอะไรอย่างนี้
แต่เราก็เข้าใจจากภาพด้วยความที่เราเป็นหน้าใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย

ก็เข้าใจได้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเครียดขนาดนั้น
แต่ก็เป็นแรงกดดันนิดว่าเออมันก็
เราอยากพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าว่ามันดีได้จริง

กับเรื่องนี้หนูพยายามเยอะมากทุกอย่าง
ควบคุมควบคุมตัวเอง
แล้วก็เรื่องการแสดงมันสำคัญมากค่ะ

มันมันประสบความสำเร็จแล้วละครมันจะดีขึ้นด้วย
เพราะเราเจอแต่นักแสดงเก่งทั้งนั้นเลย

และที่สำคัญดีกรีไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะจ๊ะ